โรงเรียนบ้านยะพอตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากได้จัดกิจกรรมดำนาปลูกข้าวในแปลงนาสาธิต ที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงสองแผ่นดินผ่านโครงการหมู่บ้านคู่ขนานตามแนวชายแดน
โดยมีคณะครูนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่
ชาวบ้านและฝ่ายปกครองอำเภอพบพระร่วมกิจกรรมไปพร้อมกับเด็กนักเรียน
สำหรับโรงเรียนบ้านยะพอเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา
มีครูและบุคลากร ยี่สิบสอง คน มีนักเรียน สี่ร้อยหกสิบหก คน นักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวปกากยอหรือชาวกะเหรี่ยง
ดรสุวิชาพรชนินกุลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยะพอเผยว่า
กิจกรรมการดำนาปลูกข้าวจัดขึ้นเพื่อต้องการให้นักเรียนเห็นถึงความสำคัญของข้าว
ที่สำคัญศูนย์แห่งนี้เป็นการร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านหน่วยงานด้านการศึกษา
หน่วยงานของรัฐในพื้นที่บูรณาการร่วมกัน เพื่อต่อยอดองค์ความรู้และซึมซับวิถีวัฒนธรรม
ปลุกจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนเห็นคุณค่าในการสืบสานภูมิปัญญาของชุมชนอีกทาง